คุณผู้ชมคะใครที่มีผู้สูงอายุที่บ้านนะ
ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ด้วยกันก็อาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อย
นี่ก็เอาจริงเป็นผู้สูงอายุทั้งคู่สามีภรรยา
ตัวทางด้านภรรยาทำกับข้าวอยู่ก็ตะโกนเรียก
อาจจะให้สามีตัวเองออกมากินข้าว เรียกเท่าไหร่ไม่ตอบรับ ครับ
เลยตัดสินใจเดินไปดูตรงบริเวณห้องน้ำ

เพราะว่าคุณตาหัวปักทิ้มลงไปในถังน้ำ

เกิดอุบัติเหตุอยู่ในห้องน้ำนะคะ
สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นอยู่ในบ้านหลังหนึ่งค่ะ
ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายที่จังหวัดนครราชสีมา
ตำรวจสภพิมายค่ะก็เข้าไปตรวจสอบ

ชื่อนายสุราชคงสัตว์อายุเจ็ดสิบปี
ทางด้านของภรรยาคนตายชื่อนางเกษรอายุหกสิบแปด
เล่าแบบนี้บอกว่าตัวสามีเนี่ยมีโรคประจำตัวหลายโรคอยู่แล้วค่ะ

พยายามตะโกนเรียกหาสามีแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
เอกใจก็เลยเดินเข้าไปดูตรงห้องน้ำ
ปรากฏว่าเห็นสามีหัวทิ้มลงไปในถังน้ำ
ก็คิดว่าอาจจะลื่นแล้วคงพลาด
ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะรีบตะโกน

น้ำพยายามปั๊มหัวใจกันอยู่นานแต่สุดท้ายไม่
เป็นผลค่ะ ยายก็ตามหาครั้งแรกก็ไม่เห็นแกในห้องน้ำก็วิ่งอ้อมบ้านก็เลยเข้าไปก็เลยไปเห็นแกเลยนอนอยู่อย่างนี้ นอนอยู่ในห้องน้ำมันน่ะ
ไปตอนไหนครับ ก็มีลูกต้มข้าวต้มให้แกอยู่คนข้าวต้มน่ะเพราะข้าวต้มมันใหม่กระตูดที่ข้าวต้มกระเดือดน่ะแล้วมันมีได้ยินว่าแกเดินไปตอนไหน

ของคุณตาส่งโรงพยาบาลพิมายต้องพิสูจน์กันสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่งค่ะ